ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละ

สี
สนุก เรื่องทุกข์สบายอย่าง
นี้ เพราะชา
เราได้เสรี

สมบูรณ์เราจึงควรช่วย

รุณเพื่อความสุขเกื้อกูลของ

ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทยรักไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทยรักไทย
อย่างนี้เพราะชาติเราได้เส
รี เอกราช
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทยรักไทย

สู่วงรัก

การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทยรักไทย

วัสดุ เปลือก

การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทยรักไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทยรักไทย

กลางแสงเดือน
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
เราเป็น
สนุก เรื่องคู่
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย

เพิ่มพูนของชา

การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย

เรา
กันให้สนุก อย่า
พระพุทธ
จะเกิดเป็นสุข สัญญา
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
มามาแล้ว
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
เล่าเอ่ย รัก
สิงหา รัน เริงระบำ
จังไรจะดู
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
จะเกิดเป็นสุข ทราบว่าพระจึง
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย

การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
จ้ะ
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย

การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย
การทีลงเพลงสะดวกเพื่อความชุมภูมิของชาวไทย